แหวน ไม่ถอดมานานแล้ว โอ้โหตั้งแต่แต่งงานอะ สักสิบเอ็ดปีได้อะเพราะลูกสิบขวบอะ ฮะ กี่ปีแล้วครับ โอ้

เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว เห็นข่าวก้มลงไปดูนี้ตกใจเลย กลัวจะเป็นข่าวขึ้นมาเองสักวันหนึ่ง ครับ เออ
ไปโรงพยาบาลคุณหมอก็เอาออกไม่ได้

ถูกต้องคิดอะไรไม่ออกบอกพี่กู้ภัยเขา
นี่คือนาทีที่หน่วยกู้ภัยอโศกร้อยเอ็ดใช้อุปกรณ์ตัดนิ้วที่รัดนิ้วนางข้างขวาของชายอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีจนบวมเป่ง
แต่เจ้าตัวเอาออกไม่ได้ครับไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดคุณหมอก็เอาออกไม่ได้
แน่นอนครับถึงมือพี่กู้ภัย
คือต้องใช้ตะใบเนี่ยรองนิ้วไว้ก่อนนะแล้วค่อยใช้ครีมเหล็กเนี่ยงัด
แล้วก็ใช้เครื่องเจียร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับตัดโอ้โหเห็นแล้วหลายขั้นตอนเหลือเกินเสียวนิ้วตัวเองแล้วเนี่ย
ใช้เวลานานเกือบหนึ่งชั่วโมงครับจึงสามารถตัดแหวนออกจากนิ้วมือได้สำเร็จ
ท่ามกลางความโล่งใจของแพทย์พยาบาลแล้วก็พี่อาสาสมัครกู้ภัย
นายธนกฤษพุทธป่าหัวหน้าหน่วยกู้ภัยอโศกร้อยเอ็ดเล่าบอกว่า
กู้ภัยเนี่ยเคยถูกร้องขอให้ช่วยเหลือตัดแหวนที่นิ้วให้บ่อยครั้ง
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแหวนชั้นเดียวครับใช้เวลาตัดไม่นาน
แต่กรณีนี้เนี่ยมันเป็นแหวนสองชั้นฮะโอ้โหดูสิว่ามันรัดอยู่แค่ไหน
นะฮะจึงต้องใช้เวลานานกว่าปกติเนื่องจากแหวนมันหนามากกว่าเดิมนะครับ
สาเหตุที่แหวนติดนิ้วเกิดจากการสวมใส่เป็นเวลานาน
นี่ทำไมพี่จะไม่กลัวล่ะอ่านเข้าไปเข้าตัวเลย
ไม่มีการถอดเก็บไว้เมื่อนิ้วมันขยายขึ้นอ้วนขึ้นแบบพี่เนี่ยนะ
แหวนมันขนาดเท่าเดิมไงแต่มันรัดนิ้วมากขึ้นแต่คืออย่างของผมคุณผู้ชมฮะ
มันก็ยังไม่ได้รู้สึกรัดอะไรแต่ว่ามันข้อมันติดข้อไง
เริ่มจะบวมแล้วใช่ไหม มันเริ่มเริ่มจะติดข้อเดี๋ยวต้องพยายามไปเอาออกก่อนนะครับ
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวน้องก๊อฟกับน้องปุ้ยเดี๋ยวต้องไปทำข่าวพี่นะ
มีคุณผู้ชมถามว่านิ้วมือคุณปุ้ยว่างไหม
จะใส่ให้นิ้วไหน เขาว่าจะนิ้วนางเนี่ยฮะ